คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้โรงหนังเปิดแล้ว
มีหนังหลากหลายรสชาติหลากหลายเรื่องราว
ให้เราได้ติดตามกันนะคะอย่างเรื่องนี้เขาบอกว่าสมการรอคอยเจ็ดปี
คุณผู้ชมค่ะสำหรับหนังเอาใจเด็กช่างยุค เก้าสิบ นี่
โฟคิงเออเมื่อวานนี้ค่ะ
อารักษ์นำทีมนักแสดงเขาเปิดตัวกันเก๋มาก
ต้องเรียกว่าเปิดตัวแบบเก่าด้วยนะ

คุณผู้ชมก็มีพี่โกยุคเก้าศูนย์เขาบอกอย่างนั้นนะ
พี่เต๋าสมชายมาเป็นพิธีกรค่ะ
แล้วไหนได้เจอนุ่มเป้อารักษ์ตัวเป็นนานที
จะได้เจอกันนะคะเจอแต่ในโซเชียล
เดตหน่อยบทบาทใหม่กับการได้เป็นไอ้เต้าคลั่งรัก
คุณผู้ชมคือเปิดตัวกับสาวสวยดีกรี

ฝ่ายหญิงเขาเพิ่งลงรูปครบรอบสองปี
ที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาคบกันมานานแล้วลงแล้ว

งานนี้เป้สัมภาษณ์ไปก็เขินไปอะ

แล้วบอกด้วยว่าอย่าเรียกผมว่าคนคลั่งรักเลย

ถ้อยคำที่เป้พูดถึงน้องมีเรียมเนี่ย
คือตลบอบอวนไปด้วยความรักความชื่นมื้นจริง
ถ้าจะขนาดนี้เขาบอกว่าหน้าเหมือนกันมากนะ
เขามีคนแซวตั้งแต่น้องมีเรียมเป็นผู้เข้าประกวดนะ

หลายคนก็บอกว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า

คนนี้จะถึงขั้นแต่งงานไหมอะไรยังไง
เดี๋ยวไปฟังคนคลั่งรักที่ถ่อมตัว
บอกว่าอย่าเรียกเขาว่าคนคลั่งรักค่ะ

คนชอบแซวครับก็เลยไม่ค่อยโพสต์ไม่ค่อยอะไรครับ
ความจริงแล้วเป็นหน้าคนละโซนทวีปกัน
แต่ว่าก็สามารถเป็นเหมือนกันได้ก็ยังดีครับ
ยินดีครับเขินเลยผมไปไม่ถูกเลย
ก็ พรหมลิขิตหรือเปล่า โอ้ไม่
ขอโทษครับผมก็ตอบเรื่องนี้ลำบากเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นเรื่องอื่นจะตอบเร็วมากเลยนะเหมือน

จะไปเด็ดมาเขาจะมาสนใจเราหรือเปล่า
อันนี้กลายเป็นข้างรักอีกแล้ว
นี่ไงเปรียบน้องมีเรียมอย่างกับดอกฟ้า

แต่เอาเป็นว่าเด็ดไม่เด็ดก็ไม่รู้นะนะมาสองปีแล้ว

หาดูใจกันแบบนี้ไปเรื่อยนะคะ

แต่ทุกคำพูดน้องเป็นคนน่ารักเก่งมากเขาสูงเขา